ทีนี้คุณผู้ชมดับฝันใครหลายคนนะคะ
เมื่อวานนี้หลายคนคิดเป็นโมเดลขึ้นมาเลยนะคะ
ว่าเออฉันเนี่ยนะจะไปเก็บเห็ดป่าแล้วก็ข้ามไปฝั่งลาว

เขาออกมาบอกแล้วนะคะไม่ใช่

ถูกจับไหมถูกจับจริงถูกกักตัวไหมถูกกักตัวจริงสิบสี่วัน
เขาบอกมาแบบนี้นะคะมาดูเรื่องราวกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
คือตอนนี้ทั้งเจ็ดคนเขาถูกกักตัวสิบสี่วัน
ที่เมืองปฐุมพรแขวงจำปาศักดิ์ของฝั่งทางการลาว
เมื่อวานนี้คุณธานีแสงรัฐอธิบดีกรมสารณิเทศ
และโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า
จากการตรวจสอบกับฝ่ายสปลาวเนี่ยปรากฏว่า
ให้กับทั้งเจ็ดคนไทยที่หลงป่าไปเก็บเห็ดแล้วเลยไปฝั่งลาว
กระทรวงการต่างประเทศค่ะโดยสถานกงศูนย์ใหญ่
จะประสานกับแขวงจำปาศักดิ์ในการให้ความช่วยเหลือ

ก็คือเอาเจ็ดคนไทยกลับมาในประเทศโดยเร็วที่สุดนะคะ
ส่วนกระแสข่าวที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนอยากไปเก็บเห็ด

อันนี้โฆษกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า
มันเป็นไปแทบจะไม่ได้เลยแล้วก็เป็นไปไม่ได้ด้วย
แม้จะเข้าไปในสปลาวอย่างถูกต้องก็ตามนะ

แต่เขาหนึ่งฉีดให้พลเมืองก่อนแล้วฉีดให้กับคนต่างประเทศ
หรือคนต่างด้าวที่ไปทำงานไปพำนักอาศัยอยู่ในประเทศเขาเท่านั้น
คนที่เก็บเห็ดแล้วหลงป่าคนที่จะไปท่องเที่ยว

อันนี้โฆษกระทรวงการต่างประเทศของไทยบอกว่า
เขาไม่ได้ฉีดให้นะคะยืนยันมาแบบนี้นะคะ
ส่วนข่าวลือมันมีเอกสารหลุดออกมา
เป็นเอกสารรายงานจากอำเภอสิรินธรนะคะส่งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
ระบุข้อความเนี่ยคุณผู้ชมดูนะตอนท้ายที่เราทำกรอบสีแดงไว้ให้ค่ะ
ทางสปลาวจะทำการกักตัวเจ็ดคนสิบสี่วัน
และจะทำการฉีดวัคซีนให้
เรื่องนี้เราโทรไปสอบถามกับคุณอภัยวุฒิโสภากรเป็นนายอำเภอสิรินธรแล้วนะคะ
รับว่าเอกสารนี้เป็นเอกสารจริงที่ทางอำเภอสิรินทรทำขึ้นมา
ส่วนเรื่องของการว่าจะได้ฉีดวัคซีนหรือเปล่าเนี่ย
มันเป็นการหารือระหว่างทางการฝ่ายไทยกับฝ่ายลาว ครับ
ยังไม่ได้เป็นผลในทางปฏิบัตินะคะเป็นการหารือเท่านั้น
ฉะนั้นล่าสุดยืนยันอีกครั้งหนึ่งจากแขวงจำปาศักดิ์บอกว่า
แขวงเขาไม่ได้มีการพิจารณาฉีดวัคซีนให้กับเจ็ดคนไทย
ที่เข้าไปหลงป่าเข้าไปทางการฝั่งลาว
เพราะฉะนั้นแล้วก็สยบข่าวนะคะ
เดี๋ยวผู้ว่าราชการของอุบลเขาบอกว่า
จะรีบประสานขอรับตัวเจ็ดคนไทยกลับเข้ามา
อ๋อไม่ต้องรอสิบสี่วัน ไม่ต้องรอสิบสี่วันแล้วเดี๋ยวฟังหน่อยค่ะ
อดเลยว่าจะไปกินเห็ดจะไปเก็บเห็ดซะหน่อย

พอดีทางกงสุลใหญ่ เอ่อทางประจำ สสปปลาวนะครับ
ขอแจ้งยืนยันไม่ไม่มีการพิจารณาในเรื่องนี้นะครับ
แต่ก็อาจจะกักตัวตามคณะกรรมการควบคุมโรคของแขวงจำปาสักนะครับ
นี่เขาเพิ่งมีวิทยุมาที่มาทางอำเภอนะครับทางท่านผู้ว่าก็จะขอ ทำหนังสือ
ทางกงศูนย์ใหญ่นะครับประสานไปทางสปปลาว
ว่าขอให้มากักตัวที่ฝั่งไทยนะครับ
นั่นก็คือการไปเก็บเห็ดกันนะฮะ